ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางตลาดนัดแถวห้วยขวางนะครับ
กลางวันแสกนะฮะผู้ชายคนหนึ่ง ยิงสุนัขที่อยู่ที่ตลาดเนี่ย
จนตายกลางตลาดยิงสามนัดนะครับอ้างว่าปืนลั่นนะ
แต่ว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับจะเอาเนื้อหมูไปให้มันกิน
แล้วมันก็จะกัดมือ คือมันแค่งับเลยมาโดนนิ้ว
คนที่เขาอยู่ข้างในร้านร้านหนึ่งเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์อยู่
แล้วภาพเนี่ยบันทึกไว้ได้นะฮะไปดูนะฮะ แล้วเขาจะยิงทำไมอะ ฮัลโหลนักแก่อยู่ไหนเนี่ย นักแก่มา

บอกให้รีบมาเนี่ยเพราะว่าเฮียเนี่ยเขาชักปืนมาจะยิงแล้วนะ
เขาจ่อปืนแล้วอะ แล้วสุดท้ายก็ยิงมันจริงนะฮะ
สามนัดซ้อนอะคุณผู้ชม คือหลักฐานชัดเจนเหลือเกิน
ปืนลั่นเหรอคะ ก็เฮียเขาบอกว่าปืนลั่น
แต่ท่าลั่นนี่มั่นคงมากเลยนะ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกปืนลั่น
แต่ตอนหลังเขายอมรับผิดแล้วนะแต่ว่ามันก็กระดิกหางนะ
ไอ้เจ้าตัวนี้มันชื่อมารวย นี่ฮะ
แล้วมันก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะแบบกระโดดเข้าไปหรือพุ่งเข้าใส่จะไปทำร้ายด้วยนะ
คือเจ้ามารวยเนี่ยมันเป็นสุนัขก่อนหน้านี้เป็นสุนัขจรจัด
อยู่แถวตลาดนะตลาดยี่สิบหกมิถุนาเป็นตลาดนัดที่ห้วยขวาง
แล้วก็มีแม่ค้าแถวนั้นก็เลยเอามาเลี้ยงก็แล้วกัน
จะได้เป็นสุนัขมีเจ้าของมันก็วนเวียนวนเวียนอยู่แถวนี้
ความจริงเฮียนัทเองเนี่ยเขาก็อยู่แถวนี้เขาก็รู้จักมันดี

เดี๋ยวถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเจ้ามารวยก่อนแล้วจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ท่านจะได้เห็นว่าเออมารวยเนี่ยมัน นะ ลักษณะมันเป็นยังไงเนาะ
คือมันก็เป็นเป็นสุนัขอยู่แถวตลาดนี่แหละนี่ฮะ
นี่แหละมารวย แต่มันถูกยิงตายแล้ว ฮัลโหล

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดตุลาคม
กลางตลาดนัดซอยยี่สิบมิถุนาเขตห้วยขวาง
คนยิงคือเฮียนัทเป็นเจ้าของโรงแรมย่านนั้น
ตอนที่เกิดเหตุใหม่ใหม่เนี่ยแล้วแจ้งตำรวจไปเนี่ย
ตำรวจมาเนี่ยเฮียนัทบอกกับตำรวจว่าปืนลั่นนะ
เพื่อให้เอาไปให้ตำรวจ ว่ามันไม่ใช่ปืนลั่นนะ
เพราะเหตุการณ์เนี่ยมันโหดร้ายเหลือเกินกลัวเรื่องจะเงียบ
ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะเหมือนที่ท่านดูนะครับ
เราไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเฮียนัทก็มากินข้าวที่ร้านค้าแถวนั้นนะครับ
แล้วตอนนั้นก็ ยังถามคนแถวนั้นว่าเอ๊ะสุนัขตัวเนี้ย ที่ว่าชื่อเจ้ามารวยเนี่ย ค่ะ
มันกัดไหมนะ ถูกต้อง ถามว่ามันกัดไหมนะ คนแถวนั้นที่เล่าให้เราฟังนะ ถามมาด้วย อ่า อ่า
บอกว่าอ๋อมันไม่กัดหรอกแต่มันไม่ชอบให้คนลูบหัวอย่างเดียว นะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยดูนะ
ถ้ามันเข้ามากัดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะยิงมันให้ตายเลย
หมาตัวไหนกัดผมเนี่ยผมยิงมันตายหมดทุกตัว

เขาก็พูดอย่างนี้นะสักพักนึงเฮียนัทเขาก็ไปขอเนื้อหมู
จากเจ้าของร้านแถวนั้นนะฮะบอกว่าจะมาให้หมากินนะ
เขาก็ส่งหมูกรอบชิ้นเล็กไปให้แล้วก็บอกว่าอย่าไปให้มันกับมือนะ
เพราะว่าหมูมันชิ้นเล็กเดี๋ยวหมามันงับมือเอา ให้โยนให้มัน
แต่ว่าเฮียนัทไม่โยนฮะ ยื่นให้กับมือ

มันก็งับหมูกรอบอะมันก็งับมือเฮียนัทไปด้วย
ทีนี้ก็โมโหโมโหพยายามเดินหนี
ไอ้มารวยมันก็ไม่รู้ไงมันก็พยายามเดินเข้าหา

ก็มันได้ของกินอะหมาเวลามันได้ของกินมันเดินหาอยู่แล้ว

เฮียนัทก็เลยชักปืนขึ้นมาชักปืนขู่หมา

ไปมายิงใส่มาเลยฮะสามนัด

เขาบอกว่าถ้าวันนี้มาวันนี้ถ้าหมาตัวนี้กัดผมนะวันนี้เป็นวันตายมึง
ก็เลยสะกิดแม่นั่นแม่

ทีนี้เขาเลยขอหมูกรอบนั่นแหละ

พอไม่เป็นไรปุ๊บก็เดินหันหลังไปขายข้าวกับป้านี
แล้วทีนี้เขางับปั๊บเขาก็วิ่งกลับมา
ทีนี้เขาก็ถือปืนมาตรงนี้เดินมาทางกลางตลาด
บอกมารวยมารวยมึงอยู่ไหนอยู่ไหน

แล้วสักพักนึงมีป้าคนนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์
เป็นคนห้ามบอกว่าเฮียอย่านะอย่านะ
อย่ายิงเขาก็ยกมือไหว้เขาก็ไม่อภัยโทษ
ทีนี้พอเขาเรียกนานมันก็เลยออกมา
มันออกมาอยู่ตรงหน้าตรงที่เขาตายนะ
แต่มันก็มาถึงมันมันก็เห่าห้องห้อง
แล้วเขาก็ยิงยิงนัดแรกว่าได้เสียงปืนแต่ไม่โดน
พอนัดสองก็โดนท้องแต่เขาหมุนติ้วเลยนะ
แล้วทีนี้น้าสาวตายแล้วก็มากันร้อง
โอ้ทำเกินเนอะขนาดเรายกมือไหว้เขายังไม่อภัยเลยอะ
ท่านผู้ชมครับคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้คุยกับแม่ค้าในตลาดนัดอีกคนนึง
ซึ่งพี่เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ

นั่นคือตอนที่เฮียนัทเนี่ยเขาโมโหแล้วนะครับ
แล้วก็หยิบปืนขึ้นมาทำท่าจะยิงเจ้ามารวย
ตอนนั้นเจ๊แหม่มบอกเจ๊แหม่มก็อยู่ด้วย
แหม่มเนี่ยถึงขั้นยกมือไหว้ขอร้องเฮียนัท
บอกขอเถอะเฮียอย่าไปยิงหมามันเลย
ถึงขั้นพูดว่าหมามันสำนึกผิดแล้ว
เจ๊บอกเจ๊คิดอะไรแล้วเจ๊ก็พูดไปก่อน

ทำท่าก็เหมือนกับจะมีท่าทีอ่อนลงไปแล้วนะ
เหมือนว่าจะแต่ไม่เอาละไม่ทำแล้วใช่ไหม

คือก็ยิงฮะขณะเดียวกันครับ
ทางภรรยาของเฮียนัทที่อยู่ด้วยเนี่ยก็พยายามช่วยห้ามแล้ว

ถูกยิงไปสองนัดแรกก็ตามภาพที่เห็นนะฮะ

แต่เฮียนัทเนี่ยเข้าไปซ้ำอีกนัดหนึ่ง

มันก็นอนตายอยู่อย่างเงี้ย อยากให้เขาใจเย็นลงอะนะตอนนั้นเข้าใจว่าเขาคงเจ็บอะเขาจะยิงแล้วเมียเขาบอกว่าเฮียอย่ายิงอย่ายิงอย่า
มันจะเดินตามพี่
บอกไปไปเร็วป้าหนีลูกป้าหนีหนีป้ามารวยป้าหนีคือสัญชาติยานหมามันก็คงกลัว
คิดว่าเขาจะทำอะไรพี่หรือเปล่า มันก็แบบจ้องแล้วมันก็กระดิกหาง พี่ก็จะพามันหนีพี่ก็คิดว่ามันคงจะเดินตามพี่ พอพี่เดินมานิดหนึ่งจากหมามาสักประมาณก้าวหนึ่งก้าวของขา

พี่ก็คิดว่าเขาคงจะสั่งสอนหมาแล้วให้หมามันวิ่งหนี
พอปั้งสองพี่ก็เลยเอามือปิดหูว่าปืนแท้แน่แล้วล่ะ

มารวยอะพี่ไม่เคยเห็นมันกัดใครนะ
กับเด็กมันก็วิ่งเล่นของมันตามภาษามัน

แต่กรณีอื่นพี่ไม่เคยเห็นมันไล่กัดคน
คือเนี่ยค่ะต้องบอกว่ามารวยเนี่ยเป็นที่รักของคนในตลาดนะ
หลังจากที่เกิดเหตุนี้ขึ้นเนี่ยคนในตลาดทุกคนเลยค่ะ
มาช่วยกันทำความสะอาดร่างกายให้กับเจ้ามารวย
แล้วก็เอาร่างมันเนี่ยไปเผาที่วัดแห่งหนึ่งย่านมีนบุรี
ช่วงสายที่ผ่านมานะคะนางสุภาษาอินทรสันไลเจ้าของเจ้ามารวยเนี่ย
ก็นำเท่ากระดูกเจ้ามารวยไปทำบุญส่งดวงวิญญาณ
อันนี้เป็นตอนที่เหมือนกับพาร่างเจ้ามารวยไปให้พระ
เหมือนสวดส่งศพให้ก่อนที่จะไปเผาอะค่ะ

เอามันใส่ถุงไปแล้วนะคะแล้วก็จะเอามันเข้าเตาเผาเนี่ยค่ะ
คือชาวบ้านแถวนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็รักมันอะ
รักมันนี่คือจัดพิธีศพให้มันเลยเอาจริงจริงก็คืออยากให้มันไปดีอะ

ทำพิธีก็ส่วนหนึ่งนะคดีก็ส่วนหนึ่งนะ

ที่น่าเศร้าใจอย่างที่บอกเจ้าของหมามาไม่ทันนะคะ
มาทันก็คือเนี่ยมาเก็บกระดูกเจ้ามารวยแล้วอะค่ะ
ก็เอาเท่ากระดูกเจ้ามารวยไปทำบุญส่งดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดีที่วัดฮิรันรูจีแถวฝั่งธนบุรี
ซึ่งเธอร้องไห้ไม่หยุดเลยนะสะอึกสะอื้นตลอดการทำพิธีเลยอะค่ะ
แม่ทำได้แค่นี้นะ เรามีกันอยู่ครบปีพอดีวันที่แปดเขาเข้ามาอยู่ก็หนึ่งปีเต็มพอดีค่ะ
ก็ครบปีที่เขามาอยู่กับเราก็บอกให้เขาก็เกิดชาติหน้าฉันใดก็ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี

ทำบุญให้กับเจ้ามารวยเสร็จนะคะนางสุภาษาก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยว่าจริงๆมารวยมันเป็นหมาจรจัดแหละเพราะว่ามีคนเอามันมาปล่อยทิ้งเอาไว้ที่ตลาด

พยายามเรียกมันทุกวิถีทางอะเรียกชื่อต่าง

อะไรก็แล้วแต่นะคะมันไม่ยอมออกมาเลย

ตั้งแต่นั้นแหละเธอก็เลยตั้งชื่อให้มันว่า

ถูกต้องซึ่งวันนั้นคือวันที่๘

ครบหนึ่งปีที่มันมาอยู่กับเธอพอดี

เจ้ามารวยเนี่ยมันนิสัยเป็นยังไงเหรอ

มารวยไม่ใช่หมาที่นิสัยดุร้ายนะ

ที่เธอเลี้ยงมาเนี่ยมารวยไม่เคยทำร้ายใครก่อนด้วย

เธอไปหาหมอแล้วระหว่างนั้นเนี่ย
ก็ได้รับโทรศัพท์จากคนรู้จักบอกว่า
มีคนจะมายิงเจ้ามารวยให้รีบกลับมา

ยังคุยปลายสายคนรู้จักที่โทรมาอยู่เลย

ได้ยินเสียงลอดผ่านโทรศัพท์เข้ามาเลยค่ะ

โอ้โหเธอบอกว่าวินาทีนั้นเหมือนใจสลายเลยค่ะ
เจ้าของคลิปที่อยู่ในร้านเขาบอกนะรีบมา
เร็วรีบมา นั่นแหละเขาบอกเธอว่าให้รีบมา

แล้วก็คำพูดที่บอกว่ามันตายแล้ว

เป็นผู้ใหญ่ที่เธอเคารพนับถือเหมือนพี่ชายด้วย
บอกใจสลายเป็นสองเท่าเลยตอนนี้ทำใจไม่ได้เลยค่ะ
เมื่อวานนะถ้าเราอยู่นะเราบอกได้เลยว่า
คือมารวยไม่ตายแน่เลยอะ
ไม่รู้เรากับมารวยเนี่ยเราต้องแย่งปืนแน่นอน
แม่ขอโทษที่แม่ทำได้แค่นี้
แต่แม่ไม่คิดว่าคนที่แม่เคารพจะมายิงลูกนะลูก
คนที่ยิงเขาก็เดินมาค่ะเขาบอกว่า
ไม่รู้นะว่าเป็นหมาของแก่น
ไม่รู้จริงว่าไม่เป็นหมาของแก่น
มันมากัดเขามันไม่กัดหรอก
ต้องมีเหตุอะไรค่ะถ้ามันกัดมันต้องมีเหตุอะไรค่ะ
เพราะมารวยไม่กัดใครง่าย
ขอโทษขอโทษแก่นแต่แก่นไม่ตอบอะไรทั้งนั้นเพราะ
ไม่รู้จะพูดอะไรมันพูดไม่ได้
คือจนถึงขนาดนี้ทุกคนก็ยังแปลกใจว่า
เอาแล้วเฮียนัทเขาไปยิงหมามันทำไม
เขาพูดไว้แล้วไงคะว่าหมาตัวไหนที่กัดผมผมยิงตายมาหมดแล้ว
แล้วก็อุตส่าห์ถามด้วยนะว่ามารวยมันกัดไหม
เขาเตือนว่าให้โยนให้พื้นอย่าให้กับมือเดี๋ยวมันกัด
ก็ยังคงให้กับมือก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
ที่สำคัญคือแกพกปืนอย่างนี้นี่
ขนาดหมาอย่างนี้มีเรื่องกับคนทำยังไงเนี่ย

ท่านผู้ชมครับเฮียนัทคนที่ยิงสุนัขตายเนี่ยนะฮะ
เราได้โทรไปคุยด้วยนะครับก็ต้องถามกันหน่อยแหละนะ
จะได้ให้เขาชี้แจงหน่อยว่าตกลงยังไง
เห็นตอนแรกชาวบ้านบอกว่าพอตำรวจมาบอกว่าปืนลั่น

เฮียนัทบอกว่าตอนนี้รู้สึกผิดแล้วก็เสียใจมาก
ทำไปเพราะความใจร้อนของตัวเองยอมรับนะ
ทำไปเพราะโมโหที่ถูกหมากัด พร้อมยอมรับผิดทุกอย่าง
ไม่ขอแก้ตัวอะไรทั้งสิ้น หลังเกิดเหตุ
ก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่าง
เอาปืนไปให้ตรวจสอบแล้วไปให้สอบปากคำหมดแล้ว
ยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่าง
และพร้อมรับโทษทางคดีทุกอย่าง

หลังจากได้คลิปมาจากพลเมืองดีเนี่ย
พบว่ามันเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์อย่างชัดเจนนะครับ
ไปแจ้งความนะฮะสามข้อหาด้วยกันนะครับ
ที่แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้สัตวแพทย์หญิงพัฒนานันบอกนะฮะ

เรื่องของการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะฮะ
อันนี้ต้องดูด้วยนะเพราะว่าเจ้ามารวยเป็นหมามีเจ้าของ
ไม่รู้ว่าจะเข้าข่ายทำให้เสียทรัพย์ได้ด้วยไหม
ครับโอ้โหแต่เรื่องอาวุธปืนนี่ก็สำคัญนะ